คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังดูเผินเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุ
แต่ต้องแกะรอยและคลี่ปมไปด้วยกันเพราะตำรวจบอกว่ามันอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมก็ได้นะคะ
ตอนแรกได้รับแจ้งว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกข้างทางและมีคนเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็พยายามจะดูว่ามันเกิดจากอะไร
แต่กลายเป็นว่ามันมีลักษณะที่ว่าเหมือนกับถูกยิงด้วยนะคะ
เหมือนกับถูกยิงก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่อย่างไร
ช่วงบ่าย แปด กรกฎาคม ตำรวจภูธรนายงไปตรวจสอบนะคะ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกคูน้ำข้างทาง
ตอนแรกเนี่ยยังไม่เสียชีวิตตอนแรกมีคนเจ็บก่อน
มีคนเจ็บอยู่ในคูน้ำลึกประมาณสักสองเมตรนะคะ
คนเจ็บคือนายโสพลณนครหรือต๊อกโคกสบ้าอายุห้าสิบ
แต่ก็ไม่รู้สึกตัวแล้วอะค่ะ
ปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลนายงแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องชนะสูตรพลิกศพ มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุค่ะ
เพราะมีร่องรอยถูกยิงด้วยนะคะ
ชายโครงซ้ายแผลหนึ่งบ่าขวาอีกแผลหนึ่ง
หลังบ่าขวาอีกแผลหนึ่งสามแผลค่ะ
โดนยิงสามแผลค่ะก็ต้องชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ระหว่างทางขากลับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคืออยู่คนเดียว

ไม่แน่ใจว่าคนร้ายใช้ยานผ่านะอะไรนะคะ
ชักปืนมาเลยแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายไปสามนัด
คงจะคิดว่าผู้ตายคือเสียชีวิตแล้วตรงนั้นน่ะ
แล้วก็หนีไปคนร้ายคงหนีไป
ผู้ตายเคยเป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโคกสบ้านะคะ
แต่ตอนนั้นน่ะสอบตก เดิมเนี่ยผู้ตายมีภรรยาและมีครอบครัวอยู่แล้ว
ภรรยาอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยนุ้ยตำบลโคกสบ้าอำเภอนายง
สามสี่ปีที่ผ่านมามาอยู่กินกับภรรยาใหม่แบบเปิดเผย
ก็มาช่วยภรรยาใหม่ขายของด้วยนะคะ ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ริมถนนสายนายงย่านตาขาวนะครับ

จุดนี้เป็นคูน้ำก็จะมีเนี่ยฮะ

มีสิ่งของของผู้ตายยังตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสืบสวนของสภ ของภูธรจังหวัดตรังนะครับลงพื้นที่จุดเกิดเหตุชุด อี โอ ดี ด้วยนะครับ มาตรวจหาพย
หลักฐานพยานวัตถุต่างๆเพิ่มเติมนะครับในรัศมีห้าสิบเมตรของจุดที่เจอศพนะฮะเพื่อจะตรวจดูเรื่องของปลอกกระสุนด้วยแล้วก็หัวกระสุนเพิ่มเติม

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร

ซึ่งถ้าหากขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขับรถยนต์
เดินทางมาจากจุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย

กล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มา
เป็นกล้องที่บันทึกภาพสี่ช่วงในวันเกิดเหตุ
ก็คือวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ดูช่วงแรกก่อนนะฮะ
นาฬิกาสิบแปดนาทีห้าสิบสี่วินาที
บนถนนเส้นที่เกิดเหตุห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร
จะจับภาพนาทีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนายโสพล

กล้องไปมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุนี่นะฮะ
ช่วงต่อมาเนี่ยสิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีกับอีกสามวินาที
กล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะสีบรอนเงิน
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขับตามจักรยานยนต์

ตรงนี้ห่างกันเก้าวินาที

เวลาสิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีสิบห้าวินาทีนะครับ
วงจรปิดมุมเดียวกันจับภาพรถกระบะสีดำ

ขับตามมาห่างจากจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตาย

ตามกระบะคันที่สองเป็นคันที่สองนะฮะคันนี้

นาฬิกาสิบเก้านาทีสิบแปดวินาที
วงจรปิดมุมเดียวกันบนถนนเส้นเกิดเหตุจับภาพจักรยานยนต์ซ้อนสอง

ขี่ตามไประยะประชิดกันเลยนะฮะจากกระบะสีดำ
แต่ว่าที่ได้มาเนี่ยคือรถที่ตามรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายนะฮะ

กันเนี่ยมันจะมีขี่ตามไปลักษณะแบบนี้นะครับ
กระบะสองคันกับจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ตลาดบ้านนาปฏ
เป็นตลาดที่นายโสพล ผู้ตายเนี่ยเดินทางมาส่งภรรยาเปิดร้านขายขนม
ก่อนจะกลับบ้านแล้วถูกยิงเสียชีวิต
วันนี้ตลาดก็เงียบแล้วฮะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านมากนักนะครับ
เนื่องจากตลาดบ้านนาปดเนี่ย จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็อาทิตย์
ค่ะ นะวันนี้วันจันทร์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าผู้ตายเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดจะมีปัญหากับเจ้าของตลาดพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันอันนี้ไม่มีนะครับ
แล้วไม่เคยทะเลาะกับใครที่มาที่ตลาดด้วยก็แค่มาส่งเมียขายของ ตั้งร้าน
แล้วก็กลับบ้านไปวันเกิดเหตุก็ไม่เห็นมีอะไรปกติผิดปกติ
เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ย ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถนนด้านหน้าตลาดบ้านนาปด
จะมีกล้องที่จับภาพผู้ตายแล้วก็กระบะสีดำตอนเดียว
โดยกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุแปดกรกฎาคมเนี่ย ที่ได้มาทั้งหมดสองมุมเนี่ย
จะมีอยู่นะฮะช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีสิบวินาที
วงจรปิดจับภาพอันนี้หน้าตลาดแล้วนะนี่นะฮะ
แผงร้านขนมของภรรยาผู้ตาย ตั้งอยู่ประตูทางเข้าตลาด
สังเกตร้านขายขนมของภรรยาผู้ตายเนี่ย
ส่วนจักรยานยนต์พ่วงข้าง จอดอยู่ริมถนนด้านหน้าตลาด
เป็นคันที่สองนับจากข้างหน้าสุด
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะจับภาพเห็นนายโสพล
สวมเสื้อเชิดสีน้ำตาลกางเกงยีนขายาวนี่ฮะ
รองเท้าแตะสวมหมวกแล้วก็ผ้ากันเปื้อน
นั่งอยู่ด้านหลังแผนขายขนมนะฮะ
แล้วเดินออกมาที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็พยายามจะขยับจะเลื่อนจะถอยรถนะฮะ
จนสิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทียี่สิบวินาที
จรปิดจับภาพรถกระบะสีดำไม่ทราบ
แผ่นป้ายทะเบียนลักษณะตอนเดียวขับผ่านด้านหน้าตลาด
แล้วก็ชะลอในจุดที่จักรยานยนต์พ่วงข้างของนายโสพลจอดอยู่
เขาอาจจะชะลอทั่วไปก็ได้
แต่มองในมุมอีกมุมนึงอาจจะชะลอดูหรือเปล่า
นี่ฮะ เดี๋ยวต้องดูภาพตอนขับผ่านนะฮะ
ว่าชะลอแบบไหนอะไรยังไงนะครับ

ตอนที่เนี่ยเหมือนกับมาแล้วก็จะช้าหน่อยนึง
แต่ก็จะเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นทางเข้าออกตลาดใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขับไป นะซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคันเดียวกับกระบะสีดำคันมุมนู้นตรงจุดเกิดเหตุหรือเปล่า
นาฬิกาสิบสี่นาทียี่สิบแปดวินาทีวงจรปิด
จับภาพนายโสพลขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดอยู่ริมถนน
ถอยรถแล้วขี่เข้ามาด้านในตลาด
ตรงนี้นะฮะผ่านหน้าร้านขายขนมของภรรยา
ถ้าตรงนี้จะคือมุ่งหน้าเข้าไปด้านในตลาด
จนสิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีห้าวินาที

จับภาพนายโสพลขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกมาจากด้านในตลาด
แล้วไปจอดที่ไหลทางด้านหน้าตลาด
ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ใต้กล้องวงจรปิดแล้วนะ

ไปคุยกับภรรยาแล้วก็ลูกค้าที่ร้าน

นี่นะฮะก่อนจะเดินย้อนกลับมาที่จักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดอยู่หน้าตลาด

ในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทียี่สิบหกวินาที
จนสิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีห้าวินาทีเนี่ย

วงจรปิดเนี่ยมุมด้านหน้าตลาดเนี่ย
ที่เห็นเป็นถนนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ
กระบะสีดำคันนี้เนี่ยนะฮะ
ขับผ่านมาแล้วชะลออยู่ที่หน้าตลาดเนี่ย
ตรงนี้จะเห็นชัดว่าเหมือนกับชะลอดูจักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายหรือเปล่า
แล้วขับผ่านไปคล้ายจะจอด

จนสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีห้าสิบสองวินาที
จักรยานยนต์พ่วงข้างของนายโสพล
ก็ขี่ผ่านกล้องวงจรปิดมุ่งหน้ากลับบ้าน
ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องไปผ่านจุดที่ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตอยู่
ม ค่อยๆแกะรอยไปเรื่อยๆค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ
หมู่หนึ่งตำบลโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
เป็นบ้านของนายเทียนชัยโออินผู้ใหญ่บ้านหมู่๑
ซึ่งเป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งในปีเดียวกันกับผู้เสียชีวิต
ผู้ใหญ่เทียนชัยเนี่ยค่ะบอกว่าเมื่อปีห้าเก้า
ตัวเขากับผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้สมัครอีกคน
ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งสมัครกันสามคน
แต่มันก็ผ่านมาหกปีกว่าแล้ว

ตัวผู้ใหญ่เทียนชัยกับนายสมพลก็ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกัน
แต่ยอมรับว่าตอนปีห้าแปดมีปัญหาเรื่องธนาคารหมู่บ้าน
เนื่องจากมีคณะกรรมการเก้าคนร่วมกันจัดการธนาคารชุมชน

จากนั้นก็ปล่อยเป็นกองทุนให้ลูกบ้านกู้ยืมเงิน
แต่การจัดการเงินนะคะมันติดขัดเรื่องเอกสาร
เงินในธนาคารชุมชนหมด

นายโสพลตอนนั้นน่ะเตรียมจะลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน

ร้องเรียนขอความเป็นธรรมขอเงินคืนให้กับชาวบ้าน
สุดท้ายคณะกรรมการทั้งเก้าคนหาเงินมาคืนลูกบ้านจนครบ
ตั้งแต่ต้นปีห้าเก้าแล้วเรื่องมันก็จบลง
ก่อนจะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
เชื่อว่าผู้เสียชีวิตไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้กับคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ
เพราะว่าไม่เคยมีปากเสียงกับใคร
ทั้งเก้าคนมาให้ปากคำเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ในชวนเหตุดำอายุหกสิบสองหนึ่งในคณะกรรมการธนาคารชุมชนบอกว่าได้จัดตั้งธนาคารชุมชนมาตั้งแต่ปีสี่สาม
เข้าสู่ปีห้าแปดเนี่ยระบบมันมีปัญหาจริง

ไปแจ้งความและร้องขอความเป็นธรรมที่ยุติธรรมจังหวัดตรัง
ทางคณะกรรมการคืนเงินให้ชาวบ้านหมดแล้วนะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีปากเสียงอะไรกับใคร
ว่าไม่น่าจะมีใครติดใจอะไรในประเด็นนี้
ไม่มีเกิดอะไรกันหลังจากนั้นก็เราไม่หมู่บ้านเราไม่มีการว่าเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไม่มี อยู่แบบเราคือจบแล้วมันก็จบคือจบด้วยด้วยบันทึกบันทึกของเจ้าหน้าที่อัยการที่เราไม่เกี่ยวข้องครับ
เพราะว่ามันนานมาแล้วทั้งปีหกศูนย์นี่สามสี่ปีแล้ว

คณะกรรมการเคยโกรธอยู่บ้าง

ถ้าไม่มีอะไรเขาก็ตัดประเด็นเรื่องธนาคารหมู่บ้านออก

มีชาวบ้านในชุมชนคนนึงนะคะป้าสายหยุดนะคะ
ก็บอกทีมข่าวว่าป้ากับนายโสพลเนี่ย
ก็ร่วมกันเรียกร้องเงินคืนจากคณะกรรมการหมู่บ้าน

โสพลเป็นคนพูดจาดีนิสัยดีไม่มีปัญหากับใคร
ชื่อว่าประเด็นเรื่องของการเรียกร้องเงินคืนเมื่อปี ห้า
มันไม่ใช่ปมการตายของนายโสพลแน่นอน
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้
ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ชื่อนางมะลิวันณนครอายุห้าสิบสี่ปีนี่ฮะ
เธอบอกว่าเธอช็อกมากตกใจมาก
ไม่คิดว่าสามีจะมาถูกยิงตายแบบนี้
ยืนยันว่าสามีไม่เคยมีปัญหากับใครเพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว
ปัญหาเรื่องการทำงานไม่มีแน่เพราะสามีก็คือแค่กรีดยางอยู่ข้างบ้านแค่นั้นเอง
ที่มีข่าวว่าสามีของเธอขัดแย้งกับพี่สาวเรื่องถนนทางเข้าออกบ้านยืนยันว่านี่ก็ไม่จริง
เรื่องชู้สาวไม่มีแน่ๆเรื่องยาเสพติดก็ไม่มีปัญหาเงินกู้ก็ไม่มีที่ดินอะไรก็ไม่มีปัญหา พอไปถึงหมอก็ กำลังปั๊มอยู่ แล้วก็ นายแพทย์ก็เขาออกมาบอกว่า
ไม่ใช่ล้มรถนะ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะมันโดนกระสุนแต่ไม่รู้ว่าแบบไหน
เออเขาเป็นคนดีนี่เขามาทำมันทำไมอะ เขาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
ก็อยู่ที่นี่เขาก็รู้กันทั้งหมดแหละว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะเขาเป็นคนดีคนแถวนี้เขาก็รู้กันหมด ไม่มีอะ
ที่ที่เขาถ้าเขาไม่บอกแม่ก็ไม่รู้นะแต่ เขาไม่ได้พูดอะไร
ทางฝั่ง ของญาติญาติก็ยืนยันนะครับ ว่าการตัดถนนผ่านสวนยางพาราเข้ามาที่บ้านของผู้ตาย พอไปถึงหมอ หมอบอกว่าไม่อยู่แล้วก็
ไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้ มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันในหมู่ญาตินะฮะ
เพราะว่าเขาใช้เส้นทางสัญจรร่วมกันในหมู่ญาติเนี่ยมานานแล้ว
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่านายโสพลเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยง แต่ก็รักเหมือนพ่อแท้ๆนั่นแหละ
เพราะมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยสามสิบปีได้แล้ว คนร้ายที่ยิงพ่อถือว่าโหดเยี่ยมมาก
ไม่คิดว่าพ่อจะมาเสียชีวิตแบบนี้ ส่วนลักษณะของการก่อเหตุ

ว่าพ่อถูกยิงเพราะอะไรส่วนตัวเชื่อว่าไม่ใช่การยิงผิดตัว
เพราะมันเป็นการตามมายิงช่วงกลางวันแล้วพ่อก็ไม่ได้ใส่
หมวกกันน็อกด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่การยิงผิดตัวแน่นอน ค่ะ
ก็คิดได้นะคะ คิดได้หมดอะค่ะคิดว่าเออเขาจะเป็นมืออาชีพ
ไหมหรือว่าแค่แบบคนบ้าปืนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะประมาณ
ว่าแบบว่าเพิ่งหัดยิงปืนเป็นแล้วก็อยากลองของหรือเปล่าอะไร
เราคิดได้หมดสำหรับหนูมันมันมันมันมากอะค่ะ มันร้าย
แรงมากอะไม่มีรางอะไรเลยค่ะที่ทำให้รู้ไม่ไม่มีความ
รู้สึกว่าต้องเสียพ่อเลยอะค่ะ ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งแกะ
ติดตามคนร้ายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับตำรวจบอกกับเรา
นะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะแต่เบื้องต้น
คาดว่าปมสังหารน่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว เดี๋ยวจะ
เรียก ญาติญาติหรือว่าบุคคลใกล้ชิดผู้ตายทั้งหมดเนี่ยมาสอบ
ปากคำมาสืบหาสาเหตุกันต่อไป นี่นะฮะ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆคือมีร่องรอยการถูกยิง นะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ